กันที่พี่จินตราภูลาภของเรากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเห็นเงียบๆแบบนี้แต่แต่งเพลงเพียบรอไว้เลยนะคะคุณผู้ชม
นี่ล่าสุดขอกลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งนะเป็นเพลงหมอลำโดยหยิบเอาตำนานรักแห่งอีสานมาแต่งเพลงชื่อว่าขูหลูนางอ้ว
โดยครั้งนี้พี่จินตรายกทีมงานไปปักหลักถ่ายทำอยู่ที่พระธาตุขออภัยค่ะพระบรมธาตุนาดูลจังหวัดมหาสารคาม
ด้วยความเชื่อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยจะช่วยโดนบันดาลให้การถ่ายทำราบรื่นนะคะ
ซึ่งเพลงนี้ก็ได้หนุ่มฮอตวายุทธพิชัยมาเล่นเป็นพระเอกคู่กับน้องวาว
จนนางอ้วตัดสินใจผูกคอตาย
ทำให้หูหลูช้ำใจหนักถึงขั้นฆ่าตัวตายตาม

โดยบรรยากาศการถ่ายทำวันนั้นเนี่ยถึงจะร้อนมาก
แต่จินตราและพระนางโอ้โหสู้ตาย
ตอนไหว้พระธาตุก็มีน้องหมามาเล่นด้วยนะ

ไม่ลืมอัดคลิปส่งตรงมาให้บันเทิงไทยรัฐของเรา

พร้อมกับบอกด้วยว่าเลิกกองเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเอ้ยจะพุ่งตรงไปโซยลาบวัวกันสักหน่อย

เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่จินตรากันหน่อยค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะจินเองกับ
มาถ่าย เอ็ม วี เพลงคุลู่นางอัวค่ะ ซึ่งเพลงคุลู่นางอัวนั่นก็มันก็เป็นอันตำนานเรื่องเล่าขานกันมาแตะโดนและล่ะของมันพี่น้องไทยเฮาเนาะก็เป็น
เรื่องความรักระหว่างหนุ่มสาวนะคะ นี่แหละคือบ้านคุลูกับนางอัวค่ะ แล้วละเด้จ้ามื้อนี้ก็สิขออนุญาตกลับไปกินลาบงัว
ซะก่อนลาบงัวซะก่อน ไม่ใช่ลาบวัวธรรมดานะ ลาบงัวซะก่อน เออ ภาษาอีสานจะงัวงัวคือวัว เออ สงสัยจะหิวแหละแดดก็ร้อนด้วยเนาะ ค่ะ
รอติดตามนะคะหูหลูนางอ้วเพลงต่อไป